มาดูเรื่องของวงการบันเทิงกับการสูญเสียนะฮะ
ก็คือนักร้องธันวาราศีธนูนะครับ
ซึ่งเสียชีวิตหลังจากที่ป่วยโควิด สิบเก้า

คือจริงแล้วนะฮะคุณธันวาเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีผลงานมากมายนะคุณนะ

ไม่ว่าจะเป็นเพลงไก่ตาฟางเพลงกบเท่าเพลงกิ้งกาทอง
เพลงปลาไหลเพลงสิบเอ็ดรอดอนะฮะ
แล้วก็หลังจากที่เสียชีวิตไปนะครับ
เพื่อนศิลปินมากมายก็มาโพสต์ไว้อาลัยคุณธันวาราศีธนูนะฮะ
ซึ่งเพื่อนสนิทอย่างบ่าวีอาสยาม
ได้โพสต์ข้อความแจ้งผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
บอกว่าหลับให้สบายนะพี่พี่ธันวาราศีธนูใจหายใจหายนะฮะ
หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่า
คุณธันวาเป็นอะไรเสียชีวิต
บ่าวีเองก็ตอบกลับไปบอกว่าเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ

ซึ่งเป็นลูกชายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่ธันวาราศีธนูด้วยครับ
นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีคนสนิทแล้วก็แฟนเนี่ย

หน้าเฟซบุ๊กธันวาราศีธนูเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามที่จะติดต่อสอบถาม
แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวของคุณธันวา
แต่ว่ายังไม่มีใครรับโทรศัพท์นะครับ
ก็ทราบว่าเบื้องต้นทางบ้านเองกำลังจัดการเตรียมงานศพอยู่นะครับ
สำหรับประวัติของคุณธันวาราศีธนูนะฮะ
หรือว่าธันวาอาสยามเนี่ยนะครับก็เป็นชาวอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
มีพี่น้องสามคนนะครับเป็นน้องคนเล็กสุด
ครอบครัวของเขาได้สูญเสียคุณแม่ไปด้วยโรคมะเร็ง
โดยคุณธันวาเรียนจบแค่ปหกนะครับ
แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับสูง
ก็เลยไปทำงานเป็นเด็กท้ายรถสายศรีบุญเรืองขอนแก่นสองปี
จนท้ายที่สุดนะฮะชะตาก็ทำให้ต้องเข้ามาเสี่ยงดวงในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ชีวิตของคุณธันวาราศีธนูถือว่าเป็นชีวิตที่ต้องสู้นะคุณนะ
คือปากกัดตีนถีบมากสู้ชีวิตทำงานหลายอย่าง
ทั้งงานก่อสร้างเป็นเด็กเสิร์ฟ
กระทั่งวันหนึ่งเจอเพื่อนเก่าที่เป็นนักดนตรี
ก็เลยชักชวนให้ธันวามาร่วมวงทานตะวันด้วยกันนะครับ
ได้มาเป็นนักร้องแล้วก็ได้ทำอัลบั้มเพลงถึงสี่ชุด
มีเพลงดังอย่างที่บอกคือเพลงไก่ตาฟาง
แล้วก็กลายเป็นชื่อของร้านอาหารแถวปฐุมธานี
ที่คุณธันวาไปเปิดเป็นร้านอาหารไว้นะครับ
ก็เพลงนี้นะฮะไก่ตาฟางเนี่ยเวลาไปเล่นที่ไหน
ที่ร้านค้าหรือผับต่างก็จะถูกขอบ่อยนะครับ
ส่วนเพลงนี้คุณอีกหนึ่งเพลงฮิตเพลงกิ้งกาทอง

ก็เป็นโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการที่วงของเขาได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
แล้วก็เรื่องราวของลูกสาวนะฮะ
ลูกสาวกำลังเหมือนตำแจ่วปลาแดก
แล้วก็ทอดไข่นึ่งข้าวเหนียวให้พ่อกินแซ่บหลาย

คุณธันวาก็โพสต์ไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ
ก็ต้องแสงความเสียใจกับครอบครัวของคุณธันวาราศีธนูด้วย
ถือว่าสูญเสียคนในวงการที่มีชื่อเสียง
แล้วก็มีผลงานมากมายในวงการดนตรีนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่โควิดมาพรากชีวิตไปนะคะ
ดังนั้นเรามาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตในวันนี้กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมรายงานออกมาแล้วผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย
รายนะคะในจำนวนนี้ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อ
ในประเทศหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย ผู้ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำ ห้าร้อยหก ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศสิบหกราย
อันนี้ช่องต่างประเทศเราเพิ่มมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเก้า ราย
ส่วนช่องผู้เสียชีวิตสีแดงเข้มสองร้อยยี่สิบแปดราย
ยอดผู้เสียชีวิตรายวันนี่คือยังแตะอยู่สองร้อยกว่านะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด ราย
คนที่หายป่วยค่ะช่องสีเขียวนะคะ
หายป่วยกลับบ้านวันนี้หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าราย
คนหายป่วยเยอะกว่าคนที่ป่วยวันนี้นะคะ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาตัวอยู่
อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ รายนะคะ
ในจำนวนนี้เป็นอาการหนัก สี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจเก้าร้อยหกสิบราย
ยอดของคนใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยลดต่ำกว่าพันเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ทีนี้มาดู ห้า จังหวัดกันบ้างค่ะ
จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดนะคะ
กรุงเทพมหานครสามพันเจ็ดร้อยแปดราย
สมุทรปราการ เก้าร้อยห้าสิบห้า ราย
ชนบุรีแปดร้อยสี่สิบหกราย

แล้วก็ราชบุรีห้าร้อยยี่สิบเก้ารายนะคะ